คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่าเมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมพลุระเบิดในงานลอยกระทงค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเหมือนกับพลุมีปัญหาตอนจุดแล้วมันไม่พุ่งขึ้นฟ้า
มันเลยระเบิดกระจายที่พื้นบาดเจ็บไปสิบสองคนค่ะ
เมื่อช่วงทุ่มที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมคะลานพนมนาคาริมน้ำโขงเขตเทศบาลเมืองนครพนม ก็มีการเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้า
แล้วก็จุดพลุเฉลิมฉลองเปิดงาน แล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพลุระเบิดกระจายทั่วพื้น มีคนเจ็บนะคะเพราะว่า
สะเก็ดพลุอะค่ะไปโดนแล้วก็โดนไฟลวก เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าพลุมันมีปัญหา จุดแล้วแทนที่มัน
พุ่งขึ้นฟ้า มันกระจายอยู่ตรงพื้นก็เลยถูกคนแถวนั้นทั้งนักท่องเที่ยวทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพลุอะค่ะ
บาดเจ็บกันไปประมาณสิบสองคนตัวเลขล่าสุดนะคะ
นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมนายนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญา
ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าใครไปจุดพลุ
เพราะรูปแบบการจัดงานไม่ได้ให้มีพลุ
ในการประชุมงานช่วงหนึ่งบางคนเสนอ
ว่าอยากจะให้มันสนุกนะอยากจะให้มันยิ่งใหญ่นะ
ขอจุดได้ไหมตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ว่าใครอนุมัติในเรื่องของการจุดพลุแล้วใครเป็นคนจุด
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่บาดเจ็บแล้วก็ได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้
ก็ที่บาดเจ็บสิบสองคนไม่ได้รุนแรงอะไร
เทศบาลเมืองนครพนมจะดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง
มีค่าทำขวัญชดเชยเยียวยาค่ารักษาพยาบาล
แต่ว่าไม่ได้มีใครหนักอะไรไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะคะ
แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น